แล้วก็ห่างกันนี้แล้วก็มีนี่ปิดอยู่นี่นะฮะอ่า

แต่สมมุติตอนตามการแสดงเนี่ยไม่ต้องใส่
ตอนนี้ตอนนี้เราทำการแสดงกันอยู่ใช่ไหม หมายถึง

เอ้าไปเรื่องแรกกันก่อนเลย

คือเขาเนี่ยจะเอาเป็นกระบอกน้ำ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือกระบอกของ

อ้าว เขาบอกว่ามันมีสิ่งที่ไม่ดี

เอาเท้าเนี่ยนะฮะแตะที่หัว

หลังจากนั้นเอาเท้าไปเหยียบที่หน้าท้องแบบนี้
มีการไปสอบถามหญิงสาวคนหนึ่ง

ว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้องเอากระบอกตีแบบนี้

เคยมีเรื่องของเอาสิ่งไม่ดีในร่างกาย
นอกร่างกายใส่เข้าไปใช่ไหมที่อวัยวะเพศ

เมื่อตอนสาวหลายสิบปีก่อน
เคยเอาสีพึ่งใส่เข้าไป
เวลาคนที่คนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะได้ติดเธอ

สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันอยู่ไปนานไปเนี่ย
สิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้นในร่างกาย
ก็เลยมีอาการแบบนี้ฮะ
นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อาจารย์ขุนกวีศรีสยาม

มันจะไปซ่อนเร้นตามของลับ
ต้องตีตีตีที่จุดนั้น
และไม่ได้ตีที่อวัยวะเพศทุกเคสนะ

จุกหน้าเขียวหน้าตานไปหลายคนแล้ว

ผู้หญิงเสื้อแดงโดนเพื่อนร่วมงานทำของใส่
หมอผีใช้วิญญาณผีผู้ชายมาเกาะนะฮะ
คือมากระทำใส่ทางอวัยวะเพศ

ตนก็คืนให้ร้อยหนึ่งนะฮะ

ก็ยังเอาข้าวสารเนี่ยมาให้

ทั้งนี้นะครับเรื่องนี้เป็นความเชื่อนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
คือเขาพยายามจะบอกว่ามันเหรียญมันมีสองด้านเสมอ
แต่ขอให้เกียรติลูกศิษย์ที่เป็นสุภาพสตรีด้วย

เป็นที่รักนับถือของชาวบ้าน
เพราะนอกจากช่วยแก้คุณสัยแล้วนะฮะ
ยังได้มีการนำเอาข้าวสารที่ได้จากค่าครูเนี่ย

ไปบริจาคที่รับเลี้ยงสูงผู้สูงอายุด้วย

รวมทั้งมีการเอาสิ่งของนี้ไปแจกจ่ายผู้อื่นด้วย

ถามคนที่แบบว่าโดนทำมาเมื่อกี้เนี่ย

เขาทรมานไปสิบสิบปีมันก็เป็นเรื่องแปลกไง
ว่าเฮ้ยปรากฏว่าไปทำพิธีปุ๊บ

หลังที่แบบว่าเขานอนไม่หลับมาเป็นสิบปี

เขาก็บอกว่าโอเคล่ะเขาก็ยอมรับเมื่อก่อนสาว
เขาไปเอาฝังสีพึ่งเอาสีพึ่งไปใส่อะไรอย่างนี้

ถูกแล้วถ้าบอกว่าอาจารย์คนนี้ก็แบบว่า

หาอาจารย์มาเยอะแล้วไม่หายสักทีนึง

ไม่ใช่ว่าโดนเอาสีพึ่งผู้ชายไปใส่นะ

แล้วก็คือทำเหมือนให้ผู้ชายแบบมีเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วก็จะหลงลักษณะแบบนั้น ที่เขาที่เขาที่เขาบอกแบบนั้นทำเสน่ห์อะ
เขาเชื่อกันแบบนั้น เชื่อแล้วเขาก็ใส่มาแล้วเนี่ยสิบห้าปีนะไม่ใช่เพิ่งมาใส่นะ
แล้วที่เขาไปไล่นี่เพราะอะไรโดนของตัวเอง อ่า ไอ้สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย ไม่เขาบอกว่ามันจะวิ่ง
มันก็จะติดอยู่ในร่างกายไม่ได้โดน คือมันเป็นใสดำใช่ไหมมันเป็นของไม่ดี
ร่างกายเอง มันมันไม่ออกมันไม่ใช่สายดำหรือมันแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าของที่แบบ
เอาง่ายคือมันจะวิ่งเขาบอกว่าในที่สุดเนี่ยมันวิ่งปุ๊บแล้วเขาก็จะทรมาน
อันนี้ที่เขาออกมาสัมภาษณ์นะมันวิ่งแล้วเขาจะทรมานแล้วตลอดระยะเวลาสิบปีเนี่ยเขากินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
ก็นี่แหละที่เป็นว่าหมายถึงว่าถ้าทำแบบนี้คือมันผลคือทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับทุกข์นะ
หมายถึงผู้ชายก็ไม่ได้ชอบตัวเองด้วยธรรมชาติใช่ไหมล่ะชอบเพราะสีพึ่งน่ะมันก็เกิดเป็นก็เกิดเรื่อง
อาจารย์ขุนกวีศรีสยามเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเหมือนแบบว่ามีเรื่องของ ท้าวเวสสุวรรณ

คือที่ตีเนี่ยนะฮะเป็นกระบองเป็นเป็นกระบอกน้ำเนี่ยเป็นไอ้ขวดน้ำเปล่าเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเนี่ยคือกระบองของท้าเวสุวรรณส่วนน้ำที่มีอยู่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับแม่น้ำ
เป็นพิธีของเขาแล้วก็ท่องมนต์ไปเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

ว่ากันว่าเขาว่าว่า ตายสิ คือถ้าเกิดจะเอากระบองมาตีก็น่าจะช้ำ
ก็เลยเอากระบองเอา ขวดนี่แหละ แต่อยากรู้ว่า
ถ้าเกิดคนหนึ่งเนี่ยกระบองนี้สมมุติอีกสองวันหรืออีกอาทิตย์หน้ากระบองเดิม

ก็เปลี่ยนเอาอันไหนก็ได้เอาอันไหนมาได้
ขวดน้ำอะไรก็ได้คือเปรียบเทียบว่านี่เป็นกระบองของท้าวเวสสุวรรณ
นึกว่าใช้กระบองนี่คือกระบองลงอัคระอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

บอกว่าคนที่ด่าเขาทางคอมเมนต์

เขาคงนั่งทางในไม่เห็นหรอกว่าใครเขียนด่าเขา

ที ถามก็ถามกันไม่รู้จะตอบยังไงเนาะ ลงใน ใช่ไหม
เขาเห็นนะเห็นเขามีวิชา เพจ

เขาบอกว่าอาจารย์เขาบอกมันไม่ได้ผิดหรอก

ทุกคนเนี่ยก็มีทั้งคนเชื่อแล้วคนไม่เชื่อ

ตนอยากจะบอกว่าทำได้ทุกเพศ

ลูกศิษย์ผู้ชายของตนก็เยอะนะฮะ

ผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนที่เมื่อกี้ที่ทำพิธีไล่

หญิงสาวที่เคยทำพิธีโดนไล่คุณสัย
โดยใช้ขวดพลาสติกที่ตีอวัยวะเพศ

เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย

ตนเองมีอาการแปลกทุกวันพระ

เสียดแทงไปตามตามร่างกาย

กลางคืนเนี่ยเหมือนมีวิญญาณมามีเพศสัมพันธ์

เขาบอกกลางคืนเนี่ยสิ่งที่เขาทนทุกข์ทรมาน

เอาจริงความรู้สึกที่เขาบอกทรมานเหลือเกิน

ทุกวันพระจะมีคนมาทำนู่นทำอันนี้กับเขา

เขาพยายามหาหมอแบบมูเตลูเนี่ยแหละ
พยายามหาหมอตัดสินใจไปดูหมอ
หมดค่าดูหมอไปตามที่ต่างก็เยอะ
จนทราบมาจากเพื่อนตัวเองว่า
เฮ้ยน่าจะถูกคุณสัยนั่นแหละ

พระสงฆ์เขาบอกว่าเฮ้ยโยม

ก็เลยเดินทางมาพบกับอาจารย์ขุนกวี

ก็เริ่มทำพิธีอาจารย์ก็ให้ดื่มน้ำมนต์

ท่องคาถาใช้ขวดน้ำพลาสติกเนี่ย
มีน้ำเหลืออยู่เนี่ยตีตามร่างกาย
แล้วก็ไปตีตรงอวัยวะเพศของตน

เพราะตนรับรู้ได้อย่างหนึ่ง

เขาก็บอกว่าอยู่ดีตัวเองก็ร้องกรี๊ดออกมาเถอะ

หนุ่มหนุ่มวันนี้เธอต้องปกป้องฉัน

มันไปอยู่ตามจุดนู้นไปอยู่ตรงหน้าอก

ผมน่าจะเอาตีหน้าคุณสักทีนะ

เมื่อกี้บอกว่าไหนๆอยู่ด้วยกันไงคะ ตกลงจะช่วยกันไหมเนี่ย อะคุณแม่เอาจริงๆเลยในฐานะคุณแม่ไปมาหลายหมอแล้ว ฉันไม่ค่อย

จริงๆหนุ่มฉันไม่ได้เหมือนแกให้เนนแอร์สักลิ้นอะ โอ้ โห นั่นมันครั้งแรกไม่เคยรู้จักเนนแอร์เลย ทำรายการเมื่อ แล้วไปทำไมอะ
ก่อนนี้ชั่วโมงพิศวงของ Media of Media เออแล้วเมื่อก่อนคุณยุวดีนะ ยุวดีบุญครองเนี่ยเป็นเจ้าของ แล้วแกก็ บุยุวดีบุญครองนะเธอ

แกก็เชิญมาเปิดรายการเลยผมกับป๋องกระพลก็
โอ้ยกมือไหว้ทุ่มหัวเลยเนรนแอร์ก็แบบมา
ไม่รู้ไง ไม่เคยรู้ก็ยกมือไหว้เสร็จปุ๊บ

ผมก็เอาลิ้นออกไปเสร็จแกก็เอาเข็มมันนึงจิ้มที่ลิ้นปักปักปักปักปักปักปักปัก เจ็บ สักพักเณรแอร์ร้องแล้ว เจ็บไหมเธอ
กะว่าวกะว่าว กะว่าว ทำไมอะสาลิกา ผมก็บอก บอกสาลิกาลิ้นทองต้องร้องกะว่าวกะว่าวผมอะไรวะ ก็นี่ สาลิกาพี่น้องกะว่าวไหม
จริงๆเป็นมนกกาวว่าวก็กาวว่าวแต่สาลิกามาร้องกาวว่าวกาวว่าวอะไรวะ ผมขอโทษนะฮะผมผมก็งง แล้วมันดี
เสร็จปุ๊บผมก็ขมปากมากเลย ขมแบบขมไม่รู้จะทำยังไงเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีไม้โปรอะไม้โปร ไม้โปรอันเล็กๆอะ สั้นๆอะ ผมมันก็เอาขูดกลับบ้านมาขูดเรียบลิ้นแล้วขูดขูดขูดออกมาขูดออกมาอย่างเงี้ย คือแบบมัน มันก็มันยังขมอะผมก็เลยโทรหาเบอร์เนี่ยโทรศัพท์ไปถามก็ไป อืม อ่าอ่า สั้นๆห้านิ้ว แล้วออกไหม
อาจารย์แอร์เนี่ยจนเจอแล้วมาหาจนจะโทรไปถาม แกก็บอก ของดีของดีผมว่าของดีอะไรอาจารย์มัน ว่าเอาอะไร มาสับ

วันพระวันเพอมัน วิ่ง ผมสิวิ่งวิ่งไปหาหมอผมอะ ทำหนักสุดคืออะไรอะ ลงทองนะตั๊กเนาะ แล้วมันหายไปจริง คุณแม่ โอ้ โอ้ยนางเอาทองใส่ลูกตาด้วย อ๋อหนุ่มก็ไปพร้อมกันนั่นแหละอี บ้า หนุ่มอย่า แหวก ไปกันหมดไหนใครพูดไม่ไปกูจะตบปากให้ ก็ไม่ก็ไปการขับ รถกันไป อ้าว อ้าวเอาโป๊ะเอา โป๊ะ เล่าสิไอ้หนุ่มลงอะไรเล่าเลยไม่อย่าว่าหนุ่มเขาพี่
จริง หนุ่มหนุ่มไปอาบแสงจันทร์ไปนั่งรอเที่ยงคืนก็ไปก็ไปหมดอะ

แล้วคุณแม่เข้าในลูกตามันไม่มีแบบสิ่งแปลกปลอมในตา
เธอคิดดูว่าช่างแต่งหน้าหล่อไหมล่ะ
สวยไหมล่ะช่างแต่งหน้าเธอแต่งทุกวันเนี่ยตั๊กทะแหลดเนี่ย

ผู้ชายกำลังจะ ขับรถผ่านเจอคุณตั๊ก

ตั๊กทาแรดอะเข้าใจคำว่าตั๊กทาแรดไหม

ไม่ใช่พูดอะไรแบบว่า เดี๋ยวก่อนนี่คุณไม่อ่านข่าวเลยใช่ไหม
ฮะ เดี๋ยว

โอเคก็คือสรุปแล้วเนี่ยก็คือเป็น
เขาบอกเขาเป็นเหมือนกับเขาไม่ใช่ร่างทรงนะ

อย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้น ใช้อาวุธ
อาวุธคือกระบอกน้ำขวดน้ำ

อันนี้ขอเสนอเรื่องเชื้อโควิดของเราหน่อยนะคะ

โชคดีของเราไปนะฮะแต่ว่ามีผู้ป่วย
เพิ่มขึ้นหนึ่งนั่นเองค่ะ

วิศนุโยธินโฆษกสบคแถลง
สถานการณ์ระบาดไวรัส

และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ

คงเดิมอยู่ที่ ห้าสิบหก ราย
ทั้งนี้ผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่

ถึงไทยวันที่สิบห้าแล้วก็ควอเลนทีน
จนกระทั่งพักที่โรงแรมกรทมเนี่ย

ตอนนี้ที่ที่มาใหม่คือป่วยแต่ไม่มีอาการ

ได้ได้อัปเดตอาการว่าการใช้พลาสมาของ

แต่อันนี้เขาเอามาจากคนที่ป่วยเนี่ยนะฮะ
ก็ที่มอหาดใหญ่ใช้พลาสมาของ

ประสบความสำเร็จรายแรกของภาคใต้

ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ

งานนี้มีคนเข้ามาแสดงความชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก

บางทีกว่าจะเจอวัคซีน
โควิดมันหายไปก่อนมันหายไปก่อน

เขาถามว่าไอ้วัคซีนของคนไทยจริง

ทวีสินเลยเขาก็บอกเลยว่า
ช่วงหนึ่งเนี่ยวัคซีนไอ้ป้องกันโรคโควิด

คนไทยทำเองจะได้ใช้ในปีหน้า

โดยผลงานศูนย์วัคซีนจุฬา

ขั้นตอนของประเทศไทยอยู่ไหนแล้วเรา

มันอยู่ที่เราทดลองกับหนู

ขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะมาใช้กับมนุษย์เนี่ย
เราก็จะต้องไปทดลองกับลิงก่อน

ข้อเสียยังไงแล้วแน่นอนกว่าจะทดลอง

กว่าจะทำการพัฒนาเขาบอกว่าปีหน้า

จะได้ใช้วัคซีนที่คนไทย

ทวีสินหรือนายแพทย์ทวีสินเนี่ยเขาระบุด้วย
ดีใจกับคนไทยดีใจกับคนไทย

โคโรนาไวรัสไม่แพ้ชาติอื่น

คนไทยก็จะมีโอกาสใช้วัคซีนตัวเองแล้ว น่ะ เอาเรื่องหญิงอุ้มหมาก่อน เออเอา
หญิงอุ้มหมา ก็คือกรณีออนไลน์มีการแชร์คลิปสาวอุ้มหมาเข้าร้านสะดวก

ก่อนจะมีการโต้เถียงกันระหว่างพนักงาน

เนื่องจากมันเป็นกฎของร้านสะดวกซื้อจริง
ว่าเขาเขียนไว้หน้าเลย
ว่าห้ามนะเราไปเซเว่นเราไปอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
เขาจะมีกฎไว้เลยตั้งห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา
เรื่องเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมครับ
ที่จังหวัดสะแก้วนะที่สาขาตำบลบ้านบ้านแก้งนะครับ
โดยเจ้าของหมาเนี่ยแสดงความไม่พอใจ
เพราะอะไรไม่พอใจเพราะทางร้านไปตักเตือน

ด่าสินางด่าพนักงานนะลองฟังเสียงดูสิ
ปรากฏไปฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งก่อนฮะ
น้องรู้จักพี่น้อยไปคือพี่ไม่อยากจะมีเรื่องกับใครนะแต่ถ้ามีเรื่องพี่ออกจากแครายนะ น้องจะอยู่ไม่เป็นสุขอีกเลย ทีหลังอย่าพูดจาเสียงแข็งอย่างนี้กับพี่อีก หนูเข้าใจไหมคะ โอเคหมาอาจจะไม่ให้เข้าได้แต่พี่หมาพี่ไม่ได้หมาสกปรกแล้วพี่จะทิ้งมันไว้ในรถได้ยังไงกันอะ ก็
เรื่องของเรื่องคือเด็กในเซเว่นก็ทำตามหน้าที่
เพราะว่าตรงนั้นมันกดอย่างหนึ่งมันมีของกินเยอะ
ถูกต้องป่ะสุขลักษณะฟู้ดไฮจงไฮจีน

น้องเขาก็ไปเตือนว่าพี่ครับเอาสุนัขไว้ข้างนอกครับ

ดูกันนะ เด็กผู้หญิง ผู้หญิงใช่ไหม นั่นแหละ ผู้หญิงนะ คนที่ เออน่าจะเป็น ผู้หญิง คนที่
ปรากฏน้องรู้จักพี่น้อยไป
พี่ไม่อยากจะมีเรื่องกับใครนะ
แต่ถ้ามีเรื่องพี่เอาออกจากงานเลยนะ

เรสกูไรตี้นะฮะได้ออกมาโพสต์ภาพแฉอีกว่า
หญิงคนดังกล่าวเนี่ยก็อุ้มหมาสุดที่รัก

ไม่ว่าจะไปสาราวัดถ่ายรูปตุ้งตู้บริจาค

นางนางอุ้มไปหมดกัญชัยจะดูนางอุ้มไปหมด
วันดีคืนดีไปวัดก็เอาหมาไปไว้ตรงตู้บริจาคเธอ
บางทีไปถวายสังขทานเอาหมาไปถวายสังขทานด้วย
นอกจากนี้ยังมีภาพเนี่ยขนาดหมาเลียน้ำชาเขียวจากแก้ว

วันนี้มันไม่ใช่ นี่นี่นี่ นี่

ในขณะที่ดราม่าแอดดิกเขาเปิดเผยถึงเหตุผลที่ไม่ควรนำสุนัข
เข้าร้านสะดวกซื้อคือหนึ่งสุนัขของคุณเนี่ยไม่ได้น่ารักกับทุกคน

รายการหนึ่งที่หมากินข้าวอยู่ไง

เอาหมาไหมฉันเลี้ยงตัวฉันพยายามทำพุทโธพุทโธจิตใจให้รักหมาอยู่เนี่ยนะ
คุณเลี้ยงไม่ได้หรอกหมาทุกวันนี้คุณก็เห่าแต่เสียงดัง
เธออยากจะจริงเหมือนแองจี้อะ

หนุ่ม ฉันจะลาออก
คุณอย่าพูดกาหยาบคายเดี๋ยวกศธชจะว่า
แล้วจะไปกระตุ้นเขาทำไมนึกออกป่ะ
คือเรื่องของเรื่องให้ฉันนั่งรอสามชั่วโมง
แองจี้เธอให้ ฉันรอใครมาแล้วค่ะ

ก็คิดว่าเป็นคน เป็นคนฉันก็รอได้คุณซันเดย์

โอ้อุ้มหมาเข้ามาสัมภาษณ์กับฉัน

คุณซันเดย์เจ็บปวดหัวใจ
อาชีพพิธีกรสัมภาษณ์หมา

เถินเถิน มนต์สิทธิ์ เออเออเออเออ

พอหลังจากที่เขามี การไปต่อว่าต่อขาน ค่ะ

มันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ย

ส่ง หลังห้องไปหาบอกว่าให้ลบคลิปออกหน่อย

แล้วพนักงานก็ร้องไห้ด้วย
เพราะฉะนั้นอันนี้ขอให้เป็นอุทาหรณ์เลยว่า

หมาคุณต่อให้มันอาบน้ำแปลงฟันต่อให้มันตัดขนจนสะอาด

มีเชื้อโรคบางอย่างก่อโรคในคน
นี่ป้าอ้อยในสารวัตรแท้
ยังอุ้มหมาตัวนี้ไปที่ตู้บริจาคเงินด้วยเหรอวะ

ไม่รู้จริงหรอกว่าที่ไหนควรที่ไหนไม่ควร

ปิดเฟสหนีแล้วทัวร์ลง

แต่การพอเป็นเรื่องอย่างนี้แล้วไปบอกว่าน้องออกจากงานได้นะ

คือคุณจะต้องไปแจ้งเซลล์ไปแจ้งกรมประชาสัมพันธ์ใช่ไหม

ต่อไปผู้ประกาศพูดไม่เพราะนี่ต้องแจ้งกรมประชาสัมพันธ์

คือพนักงานเซเว่นต้องไปสอบอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์ก่อนเป็นพนักงานเซเว่นหรือเปล่า สอบผู้ประกาศแล้วก็ไปเรียนการออกเสียง คิดอย่างนี้ยังคิดไม่ได้เลยยังคิดน้อย
เลยอย่างเงี้ยไปถามอีกว่ารู้จักพี่น้อยเกินไหม มันเป็นที่ขายอาหารน่ะต่อให้หมา
คุณตัวละหมื่นละแสนมันก็ไม่ได้หรอก โอ้ฉันไม่เอาด้วย เออฉันเคยไปร้านอาหารอะ ก็เป็นคนรวยเนี่ยแหละ โอ้อุ้มหมาไปนั่งด้วยไงฉันบอกกูกลับเลยจริงๆนะนุ่ม ฉันไม่ได้นะเธอต่อให้หมาใส่เพชร ก็นั่นน่ะสิ ไปเลียแผลบแผลบแผลบอยู่ ทำไม ใช่ไหม
กลับเลยไม่เอานะ ก็นั่นไง เข้ามาไว้บนโต๊ะกินข้าว
ก็หมากินข้าวด้วยอย่างเงี้ยเอาตาย คุณก็นี่ดิคุณก็ อุ้มหมาปุ๊บแล้วก็ กลับเข้าปากคุณ โถหนุ่มมันไม่ต่างกันหรอก
จนกระทั่งหลงป่าค้นหาอีกรอบหลังพบเบาะแสก่อนอันนี้ คือคนละ กรณี กันใช่ คือ เอา เอาคนละเอาคนละอันเห รอ
กรณีที่ในพรเพชรเกลื่อนนะฮะอายุห้าสิบเจ็ดปีเขาเห็นภาพหลอนเพราะว่ามีคน
มาตามฆ่าเขาคุณผู้ชมครับเพราะว่าตัวเองนั้นติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า

หนีเตลิศหายไปในป่าโคกหนองยางติดกับหมู่บ้านดอน

ภัยฮุกสามหนึ่งนะฮะซึ่งเป็น ไปลงพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ชาวบ้าน
ในพื้นที่เนี่ย ไปหาหาไงก็ไม่เจอก็เลย

ไว้ก่อน โดยคาดว่าในพรนั้นน่าจะไปบ้านญาติในต่างอำเภอนะครับ ตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดนะครับ วันนี้ฮะผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าได้รับ

เพื่อเตรียมการค้นหาใหม่อีกรอบหนึ่ง

เนื่องจากในพรนั้นเห็นภาพหลอนนะครับ

แต่ทำงานอยู่นะฮะก็เลยไม่สามารถกลับมาได้

คิดว่าน่าจะเข้าป่าไปตายไกล
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปหาหมอดูนะฮะ

ก็ได้รับการยืนยันว่าในพรนั้นยังไม่ตาย

ต้องค้นหาจนพบแน่ๆนะครับ

เปิดเผยว่าภายในป่าค่อนข้างจะรกทึบนะฮะ
ที่ผ่านมาเคยเข้าไปหาของป่าแล้วหลงทิศมาแล้วด้วย
ซึ่งภายในป่าจะมีสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าเครือเถาหลง

จะทำให้คนที่เดินทางเนี่ยเกิดอาการหลงทาง
จนหาทางออกจากป่าไม่ได้
ซึ่งตนเองต้องอาศัยจดจำแล้วก็ทำทางไหลจำทางไหลของน้ำนะฮะ
แล้วเดินทางตามลำน้ำมาจนกระทั่งสุดท้ายก็กลับออกมาได้
แต่เขาบอกว่ามันจะทำให้คนรักคนหลงเหรอ

บอกว่าเขาเชื่อมีความเชื่อมีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะ
เขาบอกเขาบอกเขาหลับอยู่ในป่านะสี่คนนั้นเขาฝันด้วยนะ

บอกมีผู้ชายสี่คนมาพยายามแบบจะไม่ให้เขาออกมา

ทำให้มดดำกลุ้มอกกลุ้มใจ เดี๋ยวกลับมา

เมื่อกี้ข่าวที่นำเสนอไปนะครับก็คือหนุ่มใหญ่โดนเถาอาถรรพ์เล่นงานจนกระทั่งหลงป่า
ก็คือในพรอายุห้าสิบเจ็ดปีที่หายไปนะครับแล้วก็พยายามออกตามหากันยังไม่เจอ
ล่าสุดออกมาแล้วนะฮะคือข่าวได้ออกมาแล้วนะครับ
คือคุณลุงพรเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะฮะคือไปพบว่าคุณลุงนั้นผูกคอตาย
นะครับคุณแองจี้เชิญครับ ก็บอกว่าห่างจาก จุดที่ค้นหาในหมู่บ้านประมาณแปดร้อยเมตร
อันนี้คือล่าสุดนะฮะล่าสุดเลยอย่างที่เมื่อกี้พี่หนุ่มได้บอกไป
วันนี้ตำรวจเขาก็เอากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปเจอ
ล่าสุดเนี่ยหลังจากปรับแผนเปลี่ยนจุดค้นหาไปที่บริเวณป่าชุมชนบ้านโนนมาเหลื่อมนะฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่พบตัวจน จนกระทั่งทีมค้นหาเนี่ยได้วนกลับมาค้นหาในจุดแรกที่ป่าชุมชนบ้านดอนเต็งอีกครั้งหนึ่งโดยเรียงหน้ากระดานนะฮะ
ห่างจากหมู่บ้านประมาณแปดร้อยเมตรพี่ประมาณแปดร้อยเมตร
ซึ่งในที่สุดก็พบร่างของนายพรเสียชีวิตอยู่กลางป่าลักษณะใช้เสื้อยืดเนี่ยผูกคอตัวเองกับต้นไม้
ก็เรียกได้ว่าศพน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ให้กู้ภัยช่วยนำร่างไปส่งชนะสูตรอย่างละเอียด
ใครที่เคยใช้อันนี้ให้หยุดใช้ด้วย
วันนี้เลยในแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาที่การคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่า
ตามที่มีข่าวเนี่ยมีมีแจ้งมีการแจ้งให้ระงับยาตัวนี้นะฮะนาโรน็อกเป็นการชั่วคราว
หลังจากได้รับแจ้งจากสาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งเป็นประเทศต้นทางของผู้ผลิตยา
เนื่องจากมีการปลอมแปลงเอกสารข้อมูลผลวิเคราะห์ และใช้สารตั้งต้นที่ไม่ได้รับการรับรองมาตรฐาน
เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับยาที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
อย. จึงมีคำสั่งให้เรียกเก็บคืนผลิตภัณฑ์ยาทุกขนาดความแรงเลย
ทุกรุ่นการผลิตที่มีการจำหน่ายอยู่ในท้องตลาด และขอ ให้โรงพยาบาล และคลินิกเสริมความทุกแห่งอ๋อ รู้แล้ว
ระงับการใช้นะจ๊ะและส่งคืนบริษัทเมดิเซเมดิเซเลสจำกัดซึ่งเป็นผู้ได้รับการอนุญาตให้นำยาเข้าดังกล่าวเข้าในประเทศไทย
รักษาอาการตึงหรือว่าเสื่อมของกล้ามเนื้อเนื่องจากกล้ามเนื้อคอหดเกร็งหรือว่ากล้ามเนื้อหนังตากระตุก
หรือความผิดปกติของเส้นประสาทที่เจ็ด
นอกจากนี้ยังเป็นที่นิยมใช้เสริมความงามในการ
ลดริ้วรอยและปรับรูปใบหน้า
ซึ่งอันนี้แหละค่ะคือหลักสุดเลยของสถานเสริมความงามนะฮะ
ซึ่งเมื่อฉีดแล้วจะสลายไปเองเวลาหกเดือน

ต้องปรึกษาแพทย์เพื่อเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่น

มีอาการไม่พึงประสงค์ของคนที่ใช้

อย่างไรก็ตามนี่ค่ะฝากเบอร์นี้ไว้นะคะ

สงสัยว่าตัวเองใช้ตัวนี้อยู่หรือเปล่า

คือตอนนี้โบท็อกมันจะมีของอเมริกากับของเกาหลี
ของเกาหลีเนี่ยมันจะถูกกว่าแบบประมาณสักครึ่งหนึ่งเลย

มันแล้วแต่ ในความแรงใช่ไหมความอะไรเนี่ย
แล้วคุณแม่ฉีดตัวไหนล่ะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่

มันคือกี่ขนาดมันพี่

ขนาดกี่ยูกี่ยูอะไรอย่างนี้
แล้วก็ คือ ขวดนึงเปิด มาก็ต้องฉีด ให้หมด แต่ คือตัวยาตัวยาเดียวกันอ่า

คือใช้อยู่เนี่ยแสดงว่าตัวนี้เลยเหรอ?

ของเกาหลีมันจะออกฤทธิเร็วกว่าอเมริกา

ไม่ใช่หมายถึงว่าของอเมริกาเนี่ย

กว่ามันจะขึ้นสองอาทิตย์

แต่ของเกาหลีมันขึ้นเร็วลงเร็ว

มันก็ขึ้นไปไม่เป็นตือปุ๊ยไก่ไงเธอ
นึกออกป่ะมันก็เก็บเก็บเก็บตาเก็บอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนหลอกด่าเลย ไม่ใช่คือเขา

นะเธอหม่งเธอมาเขาทำอะไรเต็มที่ของเขาเลยไง

อาจารย์ขุนกวีเมื่อกี้หน่อยไหมนะขวดตีหน้า เข้าที่
เอ้านักเสี่ยงโชคครับโปรดอ่าน
มาตรการเข้มเว้นระยะจำกัดคนเข้า ก่อนเปิดคำชโนธเนี่ย
คำชโนธจะกลับมาเปิดแล้วน่ะประมาณสักกลางเดือนหน้า
แต่ในขณะเดียวกันรองผู้ว่านะฮะอุดรธานี
เนี่ยนะแล้วก็ในอำเภอบ้านดุงเนี่ยซึ่งเป็นที่อยู่ของคำชโนธเนี่ยคำชโนธ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าคนไปหาเลขกันแต่ตอนนี้ยังปิดอยู่นะฮะแล้วก็ตอนนี้คนก็บอกเอาละแหม่งวดที่แล้วมันก็พลาดเนาะงวดนี้จะขอไปเสี่ยง
ที่วังนาคินอีกสักรอบหนึ่งเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ไปกราบเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปฐุมมาเนี่ย
คำชโนธปิดมาแล้วสองเดือนนะฮะเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมพี่
ถามคนเขาบอกเฮ้ยทุกอย่างธรรมชาติกลับมาสมบูรณ์อะ
เพิ่งเริ่มกลับแบบว่า จริงสองเดือนมันฟื้นเลย มันขั้นนั้นเลยเหรอ
จริง ก่อนหน้านี้โอ้โหคนเข้าไปกันเยอะ คนมันเยอะพี่
เมื่อก่อนเนี่ยเอาง่ายข้างนอกอากาศจะร้อนยังไงนะ
จะร้อนแค่ไหน นะ เข้าไปข้างในเย็นมันเปิดแอร์ ข้าง ในเย็น
ข้างในพี่พี่หนุ่มจำต้นมะเดือได้ไหมต้นมะเดือ
ตายนะเกือบตายนะเธอช่วงที่ผ่านมาคือไปขูดจนเกือบตายอะ
ใช่ต้นใหญ่ใหญ่อะ ถูกต้นมะเดืออยู่มาไม่รู้จะกี่ปีแล้วอะ
เขาบอกธรรมชาติอุดมสมบูรณ์รังพึ่งยังมีให้เห็นอยู่เยอะแยะเลยเพราะ

หนูไปมาแปดเก้าปีอะไรอย่างนี้นึกออกไหม

มันคือป่าพี่มันคือป่าเลยล่ะ
ล่าสุดเนี่ยสองเดือนที่ผ่านไปเพราะฉะนั้น
คำชโนธจะกลับมาเปิดอีกครั้งในเดือนมิถุนายนนะฮะ
ซึ่งจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
แต่ละวันเนี่ยเขาจะกำหนดให้คนเข้าคำชโนธเนี่ย

โดยแบ่งเป็นสองรอบรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย
แยกเป็นรอบเช้าสิบเจ็ดชุดชุดละห้าสิบคน
ชุดละห้าสิบคน รอบบ่าย สิบเจ็ดชุดชุดละห้าสิบคนต่อคิวกันไป
รวมเป็นสามสิบสี่รอบต่อวันเท่านั้นนะฮะ
แล้วก็การเข้ากราบสการะปู่ศรีสุโธย่าปฐุมาหนึ่ง
จะต้องมีระยะห่างกันประมาณสักเมตรห้าสิบ
แต่ละจุดไปไหว้ไปขูดหวยกันนานไม่ได้แล้ว

ส่วนบริเวณต้นมะเดือทางอำเภอเนี่ย
มาล้อมกั้นไม่ให้ประชาชนไปตรงต้นมะเดือแล้ว นี่ไง
ห้ามเข้าไปทุกกรณี

เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คนที่จะไปคำชโนธ
หน้าที่ของคุณก็คือต้องจองผ่านแอปพลิเคชันเหมือนกันครับ
ซึ่งทางหอการค้าจังหวัดอุดรธานีกำลังดำเนินการอยู่
ส่วนการเข้ากราบสการะปู่ศรีสุโธยังยึดหลักเกณฑ์เดิมครับ

มีการคัดกรองอุณหภูมิคุมสูงก็ไม่ได้ไป
ล้างมือด้วยเจลพักคอยนั่งเก้าอี้รอสักการะ

อะไรจะมีกฎมากมายเกิดขึ้นมา

ทุก สามสิบ กว่า รอบค่ะพี่สามสิบสี่รอบรอบละ ห้าสิบ สามสิบสี่ รอบต้อง

เดี๋ยวเขาจะมาบอกอีกทีนึงแต่ก็โอเคล่ะนะ
อีกอย่างหนึ่งผู้ค้าลอตเตอรี่ในการขายลอตเตอรี่บริเวณนั้น

จะต้องหนึ่งจะต้องใส่มีมีกฎ

ต้องไปดูกฎกติกาที่กำลังจะตั้งกันใหม่ด้วยเหมือนกันนะฮะ

ดังเขาบอกเลยว่ากันกับมารีเนี่ย
รักร้าวเพราะว่าครอบครัวไม่ปลื้มบ้างละ

ยังเป็นประเด็นหลายคนจับตามองสำหรับความสัมพันธ์ของกันนพัฒน์กับมารีเบิร์น

ไม่คือเขาบล็อกกันเองหรือว่าไง
เขาก็ไม่ดูอะเขาก็อันฟอร์กันไปแล้วอะ อืม อ๋อ

ข่าวเลิกเนี่ยมาแรงเหลือเกินท่ามกลางกระแสข่าวเมาส์จากหลายทางเนี่ย

ล่าสุดเพจเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ว่า
ระหว่างนั่งจกส้มตำ อุ้ย
อยู่แมวก็โพร่งขึ้นมาว่าฝ่ายหญิงจับผิดผู้ชายว่า

นะฮะ ม้าบอกม้ารู้ดีที่สุดเธอ

เกิดเป็นผู้หญิงเซนต์มันแรง ก็เกิดการทะเลาะกันยกใหญ่
ด้วยความที่ครอบครัวเนี่ยไม่ปลื้มนางเอกอยู่แล้ว
ก็บอกให้เลิกไปเพราะสามวันดีสี่วันไข้มาตลอด
จนคนอื่นเนี่ยเริ่มเอือม
ตอนนี้นางเอกก็เคลียร์ตัวเองแหละ
ในขณะที่ฝ่ายชายกลับไม่เคลียร์
ไม่มาพูดคุยอะไรเลย
มันเลยคาราคาซังจริงก็เลิกแหละ

เพราะว่าครอบครัวเชียร์ให้ไปคบกับผู้หญิงอีกคน

งานนี้ก็เลยมีกระแสวิภาควิจารณ์ตามมากมายนะฮะ
แล้วก็มีคนสังคมหลายคนเนี่ยสังเกตว่า
พ่อของกันดูเฉยเมยกับฝ่ายหญิงมาก
ก็บอกว่าตนเนี่ยสงสัยสาวคนนึง
พอเข้าดูรูปของกินก็มีการแท็กชื่อกัน
หรือว่าจะใช้สาวคนนี้แต่พอรู้ตัว
มาพูดแล้วนี่ เขาออกมาพูดว่ายังไงเดี๋ยวก่อนรู้สึกเขาออกมาพูดแล้ววันนี้ ว่า
ไม่แต่วันที่วันที่ไปสามแซ่บวันที่ไปบ้านกันอะ

ไม่ถึงขั้นเย็นชาเลยใช่ไหม
ก็โอเคก็ยังกินข้าวด้วยกันยังสั่งกับข้าว
เออผมว่าคือที่บ้านกันเขาไม่น่าจะอย่างนั้นนะเขาโอเคนะผมว่าเขาโอเค
ก็มีตัวละครลับต้องให้คุณแม่มดดำเล่า
ที่เขารู้ๆกัน หนุ่ม ตัวละครลับอะไรอีกอะ ตัวละครลับอะไร ต้อง หญิงสาวที่ว่าน่ารักดีทำธุรกิจ
ไม่ใช่อีกคนนึงแม่ มีอีกระหว่างหา
เอาตรงนะคนในวงการก็รู้กันแหละ ไม่รู้ว่า
ให้พี่มดเล่าดีกว่า นั่นน่ะ ชอบกันอยู่
นี่เขาล่อซื้อคุณอีกแล้ว เขาให้ทัวร์ลงคุณอีกแล้ว

ม้าม้าม้าอย่ามาใช้คำว่าฉันม้าม้า

บอกให้สักวันหนึ่งนะแองจี้มดดำและพี่ม้าเนี่ย
เขาจะไม่ให้เข้าเซเว่นเพราะ พนักงานบอกห้ามเข้าค่ะทำไมอะ

เหมือนกับป้าอุ้มตัวนั้นไป

เดี๋ยวก่อนเนี่ยฉันหาอยู่เนี่ย

ใช่เขาก็เหมือนก็ยังแบบ

ยังไม่มียังไม่ได้แยกย้าย

แต่ว่าไม่รู้ว่าพอตอนบ่ายมันอาจจะเป็นอีกข่าวหนึ่งก็ได้

ใครรู้ก็ทวิตเตอร์มาบอกหน่อยคุณแองจี้บอกเขาเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเขาออกมาพูดหรือยัง คนหงคนห่วงคนหึงคนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบไม่ให้คนใกล้ตัวคุณแม่แต่พูดชื่อไม่ได้
ที่ออกมาบอกว่าอะไรเรื่องซอยร้อยหนึ่งคืออะไรเหรอ เออ เออใครเดินซอยร้อยหนึ่ง จับไม่หมดเลยค่ะเมื่อกี้ไม่หมดคนพูดค่ะ เอาก็บอกที่อะไรบอกว่ามีฝ่ายนักร้องชายก็มีแฟนอยู่ซอยร้อยหนึ่งอะไรนะ

ก็เห็นเมื่อกี้ในข่าวเขามีเขียนเอาไว้

เอาอีดอกอีกแล้ว

ก็เมื่อกี้ไงนี่ที่ข่าวเขาลงเนี่ย

เนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ย

เด็นร้อนวงการบันเทิง

ร้อยหนึ่งพร้อมกับแคปชั่นว่าเบื่อพวก พี อาร์
อันนี้คือเขาบอกว่าอะไรเ ต๋า ทีวีภูมาบอก อันนี้คนละข่าว อ้าว

ในช่วงเรากำลังคุยกันอยู่นั้นคุณมาวนภาก็ส่งไลน์มาหาหนูว่า

อ้าว โอ้

ใคร พี่ม้าส่งมาให้หนู

อันไหนอันของอีหนุ่มหรือว่าอันของข่าวมดดำ

หนึ่งเลยนะ นักร้อยร้อยหนึ่งใครวะ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เขียนมาแบบนี้ นักร้อง
ปรากฏว่า เท่ชุดเท่ของเจนี่เนี่ยคืออีกชุดหนึ่งนะ
เสื้อแขนยาวคอเต่าสีดำแล้วเป็นกางเกงทรงที่

ทรงที่เจนี่ใส่เนี่ยนะถ้าไม่ใช่เจนี่เนี่ยน่าจะไม่รอดรอดยาก
เป็นกางเกงเหมือนกับกางเกงทรังนะฮะ ยาว
เป็นกางเกงทหารแล้วใส่ บูทด้วย อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกว่า
เออเขาไม่ได้นั่นนะนี่อันนี้คือในน้องทวิตเตอร์บอกมานะฮะ
แล้วก็นี่มีอะไรอีกเนี่ย
มารีบอกว่าช่วงนี้ห่างกันจริง แต่ยังไม่ใช้คำว่าเลิก เพราะ

นี่นะคุณอารีบอกมาอย่างนี้

แต่คุณม้าบอกว่าอะไรอีกนะ อะไรเนี่ยคุณแม่

ที่คุณคุณมาล่อซื้อพวกผมแล้วคุณเขาว่ายังไง

พักสักครู่ พักสักครู่

ใหญ่แล้ว ค่ะ

วราวุฒิเหล่าหาพงษ์ชนะด้วยนะฮะ
เมื่อวานนี้คนบันเทิงร่วมงาน

คุณแม่พิธีกรคนดังคุณป๊อปวราวุฒิ
ลาหพงษนะเนี่ยที่สารา

มากับพกประธานวงคุณชมพู่อรยา
คุณแอปทักษะออนคุณนุ่นวรนุษย์คุณเชอรี่

พันธ์นะฮะพร้อมกับเซเลปคนดังทุกวงการต่างมาร่วมไว้อาลัย

ทั้งนี้จะมีพิธีสวดอภิษฐรรมศพทุกวัน
ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ข่าวใส่ไข่เองก็ขอแสดงความเสียใจ

นะฮะนี่ คุณแอปนะฮะ หมดเวลาค่ะ

เพราะเขาบอกต้องรอในรถนะคะ

หนุ่มเข้าลำบากสุดถ้าจะเอาให้สุดเนี่ยนะ
ไปแล้วฮะสวัสดีครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาติฮะ